มาดูอุบัติเหตุกันบ้างครับคุณผู้ชมมีกระบะโอ้โหไม่รู้รีบร้อนไปไหนฮะ
ฝ่าไฟแดงครับฝ่าไฟแดงแล้วไปชนกระบะอีกคัน

เป็นวงจรปิดบริเวณสามแยกไฟแดงนั่นชนไปแล้วฮะ
โอ้โหบันทึกภาพตอนที่รถกระบะคันสีแดงเนี่ย
ขับออกมาจากถนนคลองใหม่จะเลี้ยวขวามุ่งหน้าอำเภอสามพราน
แล้วจู่นะครับ มีกระบะส่งของสีขาวเนี่ยนะ
ฝ่าไฟแดงมา แล้วก็ชนเข้าไปครับ
ชนอย่างแรงเลยจากนั้นก็ถลายไปชนคันอื่นที่จอดติดไฟแดงอยู่อีกฝั่งด้วย
เสียหายไปเล็กน้อยครับนี่คันแดงกับคันขาว

เหตุการณ์นี้คนขับกระบะสีแดงคันที่ถูกชนนะชื่อว่าคุณอมริน
อาการสาหัสร่างติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่สิบห้านาทีนำตัวออกมาได้
แต่คุณอมรินไปเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
นี่ตอนนำตัวออกมานะฮะโอ้โห
คันนั้นมีคนบาดเจ็บสองคนครับ
หลังจากนี้หากคนขับรถคันก่อเหตุอาการบาดเจ็บมันดีขึ้นแล้ว
นะครับนี่ที่เป็นแยกไฟแดงถนนเพชรเกษมตัดถนนคลองใหม่ที่นครปฐมนะครับ ก็ขับ